เป็นประเด็นประเด็นประเด็นไม่พูดไม่ได้แล้วเรื่องนี้
เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเชอรี่บอกว่าได้กลิ่นมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วกลิ่นอะไร

แต่คุณทำเหมือนเหม็นกลิ่นปากดิฉันมากกว่า
แต่เขามีกระแสข่าวมาจริงว่าเลิกกันแล้วนะคะสำหรับอเล็กแล้วก็เต้ยจรินพร
ซึ่งนักข่าวก็ถามแหละว่าความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไง
หนุ่มอเล็กก็ตอบแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ถามอะไรก็บอกไม่รู้ค่ะ
ถือเป็นคู่รักที่เปิดตัวคบหาดูใจกันท่ามกลางกระแสชื่นชมของแฟนคลับทั้งสองฝ่าย
สำหรับอเล็กซ์เรนเดลกับเต้ยจรินพรที่ทั้งคู่จับมือกันเดินหน้าสร้างโครงการดีๆเพื่อระดมทุนช่วยเหลือช้างไทย
ทำให้เกิดเสียงชื่นชมในเจตนารมณ์ที่ดีของทั้งคู่
แต่ล่าสุดดูเหมือนจะมีกลิ่นความเศร้าโชยมาเมื่อฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
ความสัมพันธ์กับแฟนสาวว่าตอนนี้ห่างกันและไม่ค่อยมีเวลาพูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตประจำวันกันเหมือนเมื่อก่อน
และเมื่อถูกถามถึงสถานะของทั้งคู่ในตอนนี้เจ้าตัวกลับตอบเพียงสั้นว่าไม่รู้
รวมถึงคำถามอื่นที่เกี่ยวกับฝ่ายหญิงก็จะได้คำตอบที่เหมือนกันค่ะ
ช่วงนี้เราก็ทำงานกันหนักทั้งคู่ครับจริงแล้วเราก็ทำงานกันหนักเลยครับ
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่เราทำงานด้วยกันเราก็คุยกัน
บอกตามตรงว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้คุยกันมากมากเท่าเมื่อก่อนแต่มันก็คงจะเป็นช่วงนึงอะครับ
ไม่มีงอนไม่มีทะเลาะหรอกครับทุกอย่างมันเป็นเหตุผลนะครับ
ทุกอย่างมันเป็นเหตุผลและทุกอย่างมันก็ไปตามธรรมชาติตามจังหวะชีวิตครับ
ก็ก็สักพักแล้วครับ
ความสัมพันธ์ตรงนี้ผมคิดว่าถ้ามันจะมันจะเป็นยังไงต่อก็ต้องคอยดูกันไปแล้วกันครับ

ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้จริง
มันยังคลุมเคลืออยู่ใช่ไหมคะตอนนี้ ผมไม่รู้ครับ ยังไม่ใช่เพราะว่าส่อแววเลิกใช่ไหมคะ?
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ

มันผมอยากจะตอบคำถามได้แต่ผมไม่รู้จริงครับ

ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ

ก็เขาไม่รู้จะไปถามเขาก็ให้เวลาเขาหน่อยสิคุณ
เขาบอกว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพัก เออนะ ตามนั้นแหละคุณผู้ชม
อเล็กเขาบอกไว้ เออเขาบอก คือตอนนี้เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะ เขาไม่รู้จะพูดยังไงไง อกไงคุณ

ก็เลยไม่รู้ว่าจะตอบยังไงไง เออนั่นแหละ อืม มาด้วยอารมณ์ นี่อเล็กหรือ